จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนผมถามคุณผู้ชมว่า
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์นี้ จะรู้สึกยังไง
ค่ะ แต่ว่าก็อยากให้คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้ดูข่าวนี้ให้จบด้วย
บ้านนี้ดึกแล้วชายชะกันไปยี่สิบกว่าคนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ดูรู้เราเป็นเจ้าหน้าที่นะครับจะไปขอตรวจ
จะไปขอค้นในกลางดึกหมายอะหมายอะหมายหมายค้นอะ
หรือจะจับใครมีหมายจับไหมไม่มีครับ
โอ้โหนั่นกี่คนนะพี่เบิร์ต ลงมาจากกระบะคันนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ
ดูดิ ใช่ไหม ต้องเกินสิบอะ เสื้อเป็นไงวะเสื้อดูเสื้อดิ
ดูเหมือนแบบ แบบบางคนก็ใส่เสื้อกั๊กเสื้อกั๊กที่แบบเราเห็นตามข่าว
ฝ่ายปกครอง เออฝ่ายปกครองอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับสามทุ่ม ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่ตะบนสาแก้ว
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มชายชะกันที่สวมเสื้อกั๊กคล้าย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกว่า ยี่สิบ คน ทยอยเดินเข้าไปดูในอู่ครับ
แล้วก็มาบอกว่าต้องการจะตรวจค้นบุคคลเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งเจ้าของอู่มองว่าเฮ้ยมันเป็นการบุกเข้ามาตรวจค้นยามวิการ
โดยไม่มีหมายค้นเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุและไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
นายเอกรินสุขวันลินะครับที่นำคลิปนี้มาร้องเรียน
ก็อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นด้วยเล่าบอกว่าโอ้โหพวกผมก็กำลังนั่งซ่อมรถ
กำลังแต่งรถกันอยู่ในอู่กับเพื่อนแหละมีกลุ่มชายชะกันเข้ามา
ถืออาวุธเข้ามาในอู่ขอตรวจค้นมาขอตรวจปัสสาวะ
ทั้งที่มันเป็นยาวิการแล้วไม่มีหมายค้นนะครับ
เออแล้วเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมมันทำได้ไหมทำได้นะ
เบิร์ตจะยกตัวอย่างสมมุติมีเหตุการณ์ซึ่งหน้า
มีเหตุการณ์ซึ่งหน้าไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดกันมาแล้วมันกระโดดเข้าบ้านหลังนี้
เจ้าหน้าที่นะครับสามารถอ้างเหตุผลนี้
ในการที่จะเข้าไปปฏิบัติการได้เห็นแล้วเหตุการณ์นี้มันมีเหตุการณ์ซึ่งหน้าไหมล่ะ

ไม่ได้มีไม้คนไม่ได้มีอะไร เข้ามาโดยพลการ
ไม่ได้อนุญาตอะไรให้เข้าโดยมีการ พกอาวุธปืนมาทำให้พวกผมหวาดกลัว
กับผมขอความเป็นธรรมให้พวกกับผมด้วยครับ พอดีก็ ไม่ได้มัวสุมอะไรกันเลยนะครับ
นี่แหละครับนายศักดิ์ชายบ้างดีกว่านายศักดิ์ชายนันทเกษตร
ท่านเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงที่อำเภอท่าศาลาชี้แจงแบบนี้
คุณผู้ชมผมบอกแล้วนะลองลองฟังเขาบ้างนะครับ
คือกลุ่มที่เข้าไปตรวจเป็นฝ่ายปกครองแหละยอมรับฝ่ายปกครอง
ซึ่งอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา
เรื่องยาเสพติดในการคัดแยกนะครับผู้เสพผู้ป่วยจิตเวทออกจากชุมชน

ที่เราอ่านข่าวกันทุก วันนี้วิกฤตยัง โอ้โหวิกฤตแล้ว โอ้โฮ
ราคาถูกด้วย มันเลยคำว่าวิกฤตมาถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว
เติมบวกใช่ไหมวิกฤต plus plus plus นะครับ เออ
เดี๋ยวก็มีจี้คอเดี๋ยวก็มีตีกันเดี๋ยวแหล่งมั่วสุมที่ไหนบ้างล่ะ
ไปขนาดนี้ต้องเขาต้องมีเบาะแสเลยมีข้อมูลไหม ใช่ไหม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินะครับ

ได้ข้อมูลมาแล้วมีกลุ่มเป้าหมายที่มีรายชื่อ
มามั่วสุมอยู่ที่อู่ซ่อมรถนี้แหละก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบ
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลับไม่ให้ความร่วมมือต่อต้านเจ้าหน้าที่รุนแรงด้วยเขาบอก
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้บุกลุกเข้าไปในในตัวบ้านแต่อยู่แต่ด้านนอก
แล้วก็ได้วิทยุขอกำลังเสริมจากผู้นำท้องถิ่นจากกำนันนะครับ
พอจะเอากำลังเสริมมาใช่ไหมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้นำชุมชน
เดี๋ยวเขาอาจจะมีการพูดจาต่อรองอะไรได้แต่ระหว่างรอกำลังเสริมกลุ่มวัยรุ่น
บอกไปละ หนีไปแล้วครับหนีไปแล้ว ท่านยืนยันท่านประหลัดอำเภอ
ฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าทำตามขั้นตอนของกฎหมายและอำนาจหน้าที่
ส่วนการเออพกปืนอะพี่ชาวบ้านเขากลัวพกปืนอะเฮ้ยเบิร์ต
เวลาเจ้าหน้าที่ไปทำงานกลางคืนเขาก็พกปืนเป็นปกตินะ ท่านก็บอกเขาพกปืนเป็นปกติ
ไม่ได้ออกมาขู่อะไรเรียกร้องให้สังคมเข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ก็ต้องย้อนไปดูอย่างที่เบิร์ต ตั้งข้อสังเกตกับดอมกับน้ำแข็งว่า
เดินออกนอกบ้านไปนะ แล้วก็หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง
ยาเสพติดในชุมชนคุณวิกฤตหรือยังครับ